ก๊อฟกับปุ้ยรู้จักไอ้ตุ๊กตาหมีแบร์บริกไหมพี่ไม่รู้จัก

มันเป็นของสะสมของดาราชื่อดังคุณบอยปกรณ์

และช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะ
ผัวเมียคู่นี้ตะเวนลักทรัพย์อยู่ย่านลาดพร้าว

เอาเหรอ ไอ้ตัวไหนตัวไหนที่ ตุ๊กตาพวกนี้มัน ตัวเป็นหมื่น ข้างหลังข้างหลัง
นะ ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยเห็นไหมน่ะไอ้สี่ตัวท้ายนั่นแหละฮะ

มูลค่าทรัพย์สินที่ขโมยไปได้นะเขาบอกมูลค่ากว่าสามแสนบาททีเดียว
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่กรบังคับการปราบปรามนะครับ
มีการแถลงข่าวจับกลุ่มนายสุกิตดวงบัวหรือว่าตั้มอายุสี่สิบปี
และนางสาวยุวดีภูทนหรือว่ายุอายุสี่สิบเอ็ดปีครับ
เป็นสามีภรรยากันเป็นผู้ต้องหาด้วยในคดีรักทรัพย
แล้วก็ของกลางเป็นตุ๊กตา แบร์บริกนะฮะ
ตัวมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็อุปกรณ์การพนันต่างๆ
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่า
ตระเวนลักทรัพย์ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
โดยจะเลือกบ้านที่ไม่มีกล้องวงจรปิดครับ
แล้วก็ดูว่าน่าจะมีฐานะฉันเอาบ้านนี้แหละนะครับ
แล้วก็เอาทรัพย์สินที่ได้ไปขายในตลาดมืด
เพื่อใช้เพื่อใช้หนี้พนันนะฮะ
ดูแต่ละคนในคดีที่เราอ่านนะ
ไปขโมยเข้ามาเอาเงินไปขายนะครับ
ก็เสพยาบ้างไปจ่ายหนี้พนันบ้าง
และเจ้านี้ก็เหมือนกันเจ้านี้ก็ซื้อไอซ์มาเสพ
นี่แหละฮะจากการตรวจสอบประวัติของทั้งคู่
พบว่าก่อคดีรักทรัพย์แล้วก็
เคยต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้งนะครับ
จากการสอบสวนขยายผลยังพบว่า
ทรัพย์สินของกลางที่พบนั้นเนี่ยนะฮะ

บอยปกรณ์ฉัดบริรักษ์ครับที่เคยแจ้งความเนี่ยฮะ
เมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
โมเดลรูปหมีแล้วก็ของเล่นสะสมหลายสิบรายการ
มูลค่ากว่าสามแสนบาทหายไป
โดยหลังทราบข่าวนะครับว่าคนว่าคนร้ายถูกจับเนี่ย
อยก็มายืนยันว่าไอ้ตุ๊กตาที่เป็นของกลางเนี่ย
ของเขาเองครับแล้วก็เล่าให้ฟัง
ว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่ขโมยขึ้นบ้าน
ทำให้รู้สึกหวาดระแวงว่าแล้วมันจะมีครั้งต่อไปไหมล่ะนะครับ
โดยวันเกิดเหตุเนี่ยเขากับครอบครัวครับ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดมารู้ภายหลัง
โมเดลหมีและของเล่นสะสมที่วางอยู่ชั้นล่างหายไปครับ
ก็เลยไปแจ้งความบอยก็ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณตำรวจที่ช่วยติดตามทรัพย์สินแล้วก็จับคนร้าย
ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจแล้วครับ